เลื่อนประชุมสอสอเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยนัดหมายเอาไว้ว่าจะประชุมสอส
เพื่อที่จะขอมติกันว่าตกลงแล้วสอสอพักก้าวไกลจะเอายังไง
ถ้าจะโหวตนายกรัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐา ท่ามกลางการฉีก เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะไปจับขั้วรัฐบาลใหม่ แต่เมื่อการโหวตเลือกนายกต้องเลื่อนออกไปก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น ค่ะ
โดยยังไม่กำหนดนะฮะว่าจะนัดหมายกันวันไหนนะครับ
เพราะว่าต้องดูท่าทีเรื่องการโหวตเลือกนายกก่อนว่าจะมีขึ้นเมื่อไหร่
แล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลคั่วใหม่ของเพื่อไทยว่าจะมีพักการเมืองไหนอย่างไรบ้างนะฮะ
นี่รองโฆษกพรรคก้าวไกลนะฮะคุณพักขมลหนุนอนันต์นะครับ
สอบบัญชีรายชื่อของพักที่ออกมาแจ้งข่าวกับนักข่าวนะครับ
ส่วนกรณีที่สารรัฐธรรมนูลจะรับคำร้องหรือไม่รับคำร้อง
จากผู้ตรวจการแผ่นดิน เรื่องการเสนอชื่อซ้ำได้หรือไม่ในการโหวตนายก
นี่ก็เป็นเรื่องที่สสพักก้าวไกลก็จะรอฟังมติเหมือนกันนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุมรัฐสภานะครับ
ที่นัดหมายไว้อยู่แล้วในอีกหนึ่งวาระ
ก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สว คุณรังสิมันต์โรม
สอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกลโฆษกพักเก้าไกลบอกว่า
การประชุมของพักเมื่อวานนี้พักเนี่ย ถ้าเรื่องโหวตนายกยังไม่มีข้อสรุปนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องเลื่อนไปก่อนแต่ในเรื่องของการโหวตนายกที่เป็นหลักการแน่
ของพักเก้าไกลก็คือ ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพักรวมไทยสร้างชาติไม่สนับสนุนพลเอกประวิตรวงสุวรรณ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพรรคพลังประชารัฐ ส่วนการประชุมรัฐสภาวันพรุ่งนี้
เมื่อไม่มีการโหวตนายกแต่จะมีการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ด
ปิดสวิตช์สวยกเลิกอำนาจสวในการร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
พักก้าวไกลก็หวังว่าสอสอทุกพักการเมืองแล้วก็สวด้วย
ที่เคยสนับสนุนการปิดสวิตช์สวและต้องการปิดสวิตช์ตัวเอง
จะให้การสนับสนุน และไม่ใช่ข้ออ้างเรื่องการลงมติเลือกนายกนะ
ที่ยังต้องอาศัยเสียงสวอยู่จะมาขัดขวางการปิดสวิตช์สววันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งต้องใช้เสียงสวถึงแปดสิบกว่าเสียงนะฮะในการโหวตขั้นแรกของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คุณรังสิมันโรมโคศกพักเก้าไกลบอกว่า
หวังว่าวันพรุ่งนี้จะไม่มีการใช้วิชามารในการทำให้องค์ประชุมรัฐสภาล่ม จนไม่สามารถพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ได้
เพราะอำนาจการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีของสวความจริงแล้วก็เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือน
ดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องคงไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะเพื่อจะยื้อเวลาของประชาธิปไตยของประเทศไทย
เชื่อว่าหากทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจัง และมีความเห็นสอดคล้องกันว่าอำนาจสวคือหล่มทางการเมือง
กระบวนการแก้ไขในครั้งนี้น่าจะเสร็จสิ้นได้สามวาระเนี่ยใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนก็น่าจะเสร็จหรืออาจจะเสร็จสิ้นได้ภายในเดือนกันยายนนี้
สามารถใช้เวลาให้จบภายในหนึ่งเดือนได้ แล้วถ้านับรวมการเสนอทูลเกล้าประกาศ ในราชกิจจา
บุคคลที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป แล้วถ้ากระบวนการนี้จบลง
ผมเชื่อว่าความแปลกประหลาดทางการเมือง อาจจะมีรูให้หายใจ
อาจจะเป็นรูระบายให้กับทุกฝ่าย ที่ ต้องการให้ประเทศเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้
คุณรังสิมันต์โรมก็ยืนยันนะครับว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีและให้สวมีส่วนร่วมในการโหวตเลือก
นั่นคือลมทางการเมืองของประเทศไทยนะครับ
เพราะหากไม่มีสวการจัดตั้งรัฐบาลและการโหวตนายกรัฐมนตรี
ตามความต้องการของประชาชนน่าจะเสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดความแปลกประหลาดพิษดารเกิดขึ้น
เกิดการผสมข้ามสายพันธุ์ไม่มีอุดมการ
ก็เนื่องจากไปติดลมเรื่องของสวร่วมโหวตเลือกนายกนะครับ